วงล้อมหาชนมาครับ พร้อมแล้ว หมุนเลย มา เลย หมุนเล ย
แล้วนะฮะ มีคุณนิวนะครับเฮียศักดิ์นะครับ
คุณดรีมแล้วก็คุณฝนเอาใครดี
อื้อหือ ศักดิ์คุณศักดิ์นี่ตัดออกไปได้เลย Dream อ่านะ คุณฝนคุณฝน Dream.
มีเชียร์ดรีมกับฝนเลือกใครดีครับ เลือกคุณฝนนะครับผมว่าคุณ ฝนครับ นิวไหม
เอาล่ะให้คุณฝนแนะนำตัวหน่อย สวัสดีค่ะ ชื่อฝนนะคะ
ตอนนี้ทำฟรีแลนซ์อยู่ค่ะ อ่าฝนชอบอ่านวรรณกรรมเยาวชน
ชอบอ่านวรรณกรรมเยาวชนอ่านะฮะนี่ก็เลยจากคำว่าเยาวชนมานานแล้ว
แต่ว่าก็ยังพรากผู้เยาว์อยู่ นะครับ ชอบชอบนะ เอาใครมาช่วย ไม่แก้ตัวเลย
ดีพี่ป๋องไหมหรือเชอรี่หรือพี่สมจิต ผมเลือกพี่เชอรี่ครับ

ส่วนวรรณกรรมเยาวชนที่ฝนชอบที่สุดนะคะ

ใครเป็นผู้แต่งแฮร์รี่พอตเตอร์คะ
ง่าย

ผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์คือใครนะครับ
หรือสุดท้ายแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ต้องเขียนด้วยแฮร์รี่พอตเตอร์
คนเขียนก็ต้องรู้เรื่องของตัวเองที่สุดคือแฮร์รี่พอตเตอร์

ครับ สี่ตัดครับ โอเคหนึ่งตัดด้วยนะครับ เหลือ สามตัด สี่ตัด

ถ้าตอบถูกสามคะแนนครับเฉลยฮะ
เฉลยนะคะคำตอบก็คือ
นี่แหละคนหน้าตาดี
ทำงานด้วยกันกุศลมันก็หนุนนำกันนะคะ เป็นสิ่งที่ถูก

นุนนำไปรับไป๓แหล่งกับ๑ดวงดาว

ได้คะแนนสามคะแนนเท่ากันนะครับในรอบแรกนะฮะ

พร้อมแล้ววงล้อมหาชนมาครับ

ชอบมากเลยนะฮะทุกคนเต้นกันหมดอุ๋มสามารถยืนนิ่งๆได้
ไม่แยแสใครเลย
เป็นนางพยาบาลเรียบร้อยดีจริง ๆ เลยนะครับ
มีคุณเปิ้ลนะฮะ คุณออย คุณบิวนะครับ แล้วก็คุณริน
คุณออยดูทรงจะเป็นนักกีฬานะพี่

มีแนวกีฬาอยู่นะพี่สมจิตออยไหมคุณออยไหม

ป้าลินนี่หน้าคล้ายแฟนเก่าพี่ป๋อง
ใช่ใช่ใช่ใช่ คุณนี่เป็น

ขายกางเกงยีนค่ะ ใช้ iPhone อยู่ค่ะ

ลือแล้วเออเอาพี่ป๋องไหม ยังพกใช้อยู่เลย

อะพี่ป๋องมา ช่วยน้องหน่อยโอ้ย

ยังฮะ อ่านี่นี่เอาละ

สามดวงเลยนะอ่าโอเค คำ
ถามครับ ค่ะ อยากถามว่า ไอโฟน
ห้า เป็น iPhone รุ่นที่เท่าไหร่ของ
ห้อ iPhone ค่ะ iPhone
ห้า เป็น iPhone รุ่นที่เท่า ไหร่ของ iPhone รุ่นที่ เท่าไหร่หรอ

หรือจะเป็นรุ่นที่ห้า

หก สุดท้ายคือรุ่นที่เจ็ดนะครับ

รุ่นที่สี่เนี่ยน่าจะทำมาจากผง
ผงของเอ่อดินเจ็ดป่า ไม่ใช่

ไม่น่าจะเกี่ยวกับโทรศัพท์

น้อง อยากจะ ให้กลับ ไปนะครับส่งกลับลงหลุมเลย

เอาจริงๆผมไม่ผมจำรุ่นไม่ค่อยได้หรอก

ไม่หกก็เจ็ดแต่ไม่ไม่ใช่รุ่นที่ห้าแน่ๆใช่ไหม

เพราะว่าเท่าที่นับดู ตากับหนู
อย่างหนูอยู่ปีหนึ่ง รู้แล้วรู้แล้ว ไง

ไม่ใช่ มันมีก่อนหน้านั้นอีก อ๋อมีก่อนนั้นอีก
คิดว่านะน่าจะมีก่อนเพราะว่าพ่อหนูใช้ตั้งแต่ยังไม่มีรุ่น
พ่อ ใช้ ด้วยโอ้พ่อวัยรุ่นมากดี เอ้ย
พ่อผมนะยังใช้แฟกซ์อยู่เลย
พ่อผมนะยังเอาใส่ขานกพิราบ โอ้เก่าเก่ากว่า

อะพี่ป๋องช่วยวิเคราะห์อันไหนที่ไม่น่าใช่ตัดเลย

จริงอะผมชอบรุ่นที่ห้าแต่ผมว่าไม่รู้นะผมเดานะ

ก็ตรงรุ่นมันอะ iPhone ห้า ก็รุ่นที่ ห้า

โอเคนะฮะตอบไปแล้วนะครับคุณอุ๋มเลือกเชื่อตัวเองนะครับ

iPhone ห้า นะคะ เป็นรุ่นที่
หก เย้ ต้องเก่งมากเลยสาม
คะแนน พี่ป๋องนะครับหนึ่งดวงดาวเก่งมากเก่งมากเก่ง มาก

ออร่าออร่าของความเก่งมันส่งไปถึงน้อง

เอาล่ะน้องอุ๋มก็ไม่พลาดน้องหมิวก็ห้ามพลาดนะ

หมุนเลยเอาเซิร์ฟหน่อยแล้ว
หยุดที่มาเป็นคู่เลยนะฮะ

คุณนุ่นคุณนิวแล้วก็คุณปุ๊กกี้

ขอเลือกคุณปุ๊กกี้แล้วกันค่ะ

เอาใครมาช่วยคะ พี่ พี่สมจิตค่ะ เออ

ขอให้นะฮะทำสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ

มาดูครับว่าสามเหรียญนี้จะถูกหรือผิดครับ
แล้ววันนี้นะคะปุกกี้ก็มีคำถามค่ะว่า
ท่าฉีกขาแต่มันมีชื่อท่าแบบสากลเขาเรียกว่าอะไร มาดู choice ครับ เรียกว

ของน้องหมิวจะเชื่อพี่สมจิตไหม
ถ้าเชื่อพี่สมจิตก็เหลือสองกับ

เอาล่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้ไปนะครับ

ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ขอบคุณครับขอบคุณครับ

หยุดที่ นี่

พี่ปุ๋ยแล้วก็พี่บอล

แล้วก็ตอนนี้กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ค่ะ หนักใจเลยทีนี้ ได้ไหมภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
ไม่เลย ขึ้นมา ไม่ได้ เออ พี่ ปองครับพี่ปอง ผู้ช่วยเราแวะไปเข้าออกมาแล้ว
นึกว่าแวะไปเบรกนะฮะ อะไรนะไปหาพระอยู่ ไอ เกาหลีญี่ปุ่นมันก็
นัดถ้าเป็นแถวกัมพูชาในบอก จุ่มเรียบสัวด้วย
จุงเรียบซัวเหรอ นะฮะ ครับผม บองโอนสบายเจียนี่ อะใครดีฮะ
เอาใครมาช่วยดีพี่ป๋องไหม มั่วเก่งไหมเอา เชอรี่มา ช่วยมั่วไหม ดูจากสภาพตอน นี้ แล้วเอา เชอรี่มา ช่วยมั่ว โอเค ครับเลือกพี่
เชอรี่อีกรอบ อ่ามา
ไม่ยากก็ได้ โอ้โห แต่ก็ไม่แน่นะ บางทีเขาอาจจะไม่ถามเกี่ยวกับญี่ปุ่นก็ได้
ลงกี่เหรียญดีน้องแจ็ค
นะครับโอเคไปฟังคำถามครับ

แล้วนะคะ แต้วก็ยังเรียนภาษาญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ คือรู้มาว่าตอนนี้นะคะ ญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิก
ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็เลยอยากจะถามว่า โอลิมปิก สองพันยี่สิบ จัดที่เมืองอะไรคะ พี่สมจิต ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับภาษาเลยเห็นไหมบอกแล้วบางทีก็ไม่เกี่ยวกับภาษา

จัดขึ้นที่เมืองใด

คุ้นอยู่ในหัวอยู่ข้อเดียวคือซัปโปโร

ข้อสี่เปล่า ใช่ไหมใช่ไหมพี่ ก็ตามนั้นนะ

จริงๆ เวลาจัดงานอะไรใหญ่ ๆ เขาก็น่าจะไปจัดที่เมืองใหญ่ ๆ
แต่บางครั้งเราก็ควรจะขยายความเจริญไปหน้าจุดอื่นของประเทศบ้าง
นะคะ คิดแบบนั้น

พอผิดแล้วฉันก็เจ็บไง
ช่วยกันเจ็บ อืม อ๋อหนูตัดโตเกียวออก
ที่บอกไปเพราะบางทีเมืองใหญ่อยากจะไปกระจายไปเมืองอื่นบ้างใช่ไหมฮะ

เกียวโตตัดโตเกียวตัดนะฮะ

พี่เอาอะไรครับ

กาศนะ รอบนี้เราบอกแล้วไงเรามาเพื่อ รอบนี้ เรามา

ตอบมาแล้วนะครับว่าซัปโปโร

เจ้านี่ถือว่านวดดีมาก
ดูแล้วไม่น่าจะเป็นเจ้าขุนน่าจะเป็นคนขับรถมากกว่านะ
ข้อนี้อีฉันก็มีค่อยรู้ความสักเท่าไหร่เจ้าค่ะ คุณหนูค่ะ กลับมากลับมากลับมา กลับมา